มีร้านนวดแห่งหนึ่งที่บางบัวทองนนทบุรี

หัวสั้นเกลียนมาเลยนะผมสั้นเกลียนมาเลย
เดินเข้ามาจะขอตรวจหน่อย
ตรวจว่ามีใบอนุญาตอะไรถูกต้องหรือเปล่า
ปัญหาคือเขาไม่แสดงตัวไม่ได้บอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่อะไรเลยครับ
มาแล้วเขาก็ไปครับสามคนนี้คุณผู้ชมฮะค่ะ

นี่เดินเข้ามาเปิดประตูเข้ามา
หมอนวดยังนวดอยู่เลยนวดลูกค้าอยู่เลย
พอเข้ามาเสร็จเขาบอกว่าจะมาขอดูขอตรวจดูแรงงานต่างด้าวครับ
ก็เดินวนไปวนมาในร้านกว่าหนึ่งชั่วโมงนะแล้วก็พากันกลับไป
เหตุการณ์นี้วันพุธที่ผ่านมาช่วงเย็นๆครับ ยี่สิบหก กรกฎาคม
จนเมื่อวานนี้ตำรวจสภบางบัวทองเนี่ยก็ไปเจอกับเจ้าของร้าน
ก็คือคุณนางสาวนัทอายุสามสิบเก้าปี

มาขอดูวงจรปิดหลัง จากเจ้าของร้าน ค่ะ
อย่างคุณนัทเนี่ยเขาก็ยอมรับนะไม่สบายใจเลย
กลัวว่าชายสามคนนั้นจะเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าที่แฝงตัวมา
แล้วแอบอ้างเป็นตำรวจจะมาเรียกรับผลประโยชน์อะไร
คุณนัทเจ้าของร้านก็บอกว่าฉันเนี่ยเปิดร้านมาสิบปีนะ
ใบอนุญาตร้านนวดอะไรมีถูกต้อง
มีหลักฐานใบกำกับภาษีทุกชนิดเลย
แต่ฝั่งนั้นชายชะกันผมสั้นเกลียนสามคนนั้น

แล้วพอพนักงานเนี่ยแสดงบัตรให้ดู

นี่ไงเป็นคนไทยนะแต่ฝั่งสามคนนั้นก็ยังไม่ยอมกลับครับ
ทีนี้ทางฝั่งร้านนวดก็เลยขอให้แสดงบัตรตำรวจหน่อยได้ไหม

คุณนัทเธอก็เลยเอกใจว่าตำรวจปลอมหรือเปล่าเนี่ย
มากันสามคนแล้วเขาก็ขอขอดูใบอนุญาตเปิดร้าน
ก็มีใบอนุญาตทุกอย่างแต่ทีนี้เราก็เลยบอกว่า
ขอดูได้เลยค่ะแต่ทีนี้เราก็เลยบอกพี่
มีใบหรือเปล่าคะมีใบที่ที่สามารถขอเข้ามา
ที่ตรวจในร้านเราเขาบอกไม่จำเป็นไม่ต้องใช้หรอก
เขาได้พูดจาคุกคามข่มขู่อะไรหลังจากที่
ไม่เขาก็พูดจาดีอะค่ะแต่ว่าในกรณีอย่างนี้
ถ้าเป็นตำรวจจริงก็ไม่อยากให้มีแบบนี้
ฟังมาจนถึงตอนนี้ให้เวลาคุณผู้ชมเดาหน่อย
ทายเข้ามาในไลฟ์ก็ได้ฮะคิดว่าตำรวจจริงไหมค่ะ
คนนั้นน่ะที่พอขอให้แสดงบัตรหน่อย
ว่าเป็นตำรวจจริงหรือเปล่าแต่เขาไม่ไม่แสดงให้ร้านนวดดู
ถ้าก็ไม่แสดงสงสัยไว้ก่อนได้ไหมว่าไม่ใช่ตำรวจจริง

เรื่องนี้ผู้กำกับการสภบางบัวทองครับพันตำรวจเอกพฤษจำรูนศาสตร์

ตรวจสอบไปที่กองบังคับการตำรวจปคมแล้ว

ตำรวจจริงฮะสามคนนั้นเป็นตำรวจสังกัดปราบปรามการค้ามนุษย์จริง
แล้ววันนั้นเนี่ยวันพุธที่ผ่านมายี่สิบหกกรกฎาคม
ทั้งสามนายนั้นลงพื้นที่ตรวจสอบร้านประกอบการต่าง
เพื่อจะเฝ้าระวังการกระทำผิดกฎหมายนี่แหละ

ทางผู้กำกับสภบางบัวทองก็บอกว่าสบายใจได้
อ้าวแล้วทำไมทำไมไม่แสดงตัว ไม่แสดง บัตรล่ะ ก็นั่นน่ะ สิ

หากสถานประกอบการแห่งใดกังวลใจกรณีการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
หรือว่าการแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ย
แจ้งความได้นะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
แต่เอาจริงนะคือเราก็เล่าข่าวลักษณะนี้บ่อย
แล้วไอ้กรณีที่แบบเป็นตำรวจปลอมแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่มันก็มีเยอะ
ดังนั้นถ้าเกิดพี่เจ้าหน้าที่มาตรวจมาอะไรอย่างนี้
ก็แสดงบัตรอย่างน้อยชาวบ้านเขาก็จะได้สบายใจ จะได้สบายใจ
คือพอถ้าเป็นตำรวจปลอมก็คือไม่ได้เป็นตำรวจ
แต่ว่ามาแอบอ้างว่าเป็นตำรวจเพื่อเรียกรับผลประโยชน์อันนี้ก็มี
หรือเป็นตำรวจจริงแต่ไปเรียกรับผลประโยชน์
เราก็เคยรายงานข่าวมาแล้ว โอ้